หน้าร้อนแบบนี้นึกถึงไม่แอร์พัดลมก็ต้องของเย็นในตู้เย็น
ดังนั้นพูดถึงตู้เย็นเรามาดูเทคโนโลยีของตู้เย็นกันบ้างนะครับ
เพราะว่ามีการเปิดตัวนี่เลยนะฮะตู้เย็นที่เรียกว่าทันสมัยสุดนะครับ
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือดูแล
ทำให้มีการแยกระบบความเย็นได้ด้วยนะครับ
นี่แหละครับตู้เย็นที่มีการเปิดตัวกันนะครับ
จากระบบทำความเย็นสองระบบนี้
จะแยกอิสระระหว่างช่องแช่แข็งแล้วก็ช่องแช่แข็งช่องแช่เย็นแล้วก็ช่องแช่แข็งนะครับ
ทำให้กลิ่นอาหารก็ไม่ลอยไปปะปนกันระหว่างสองช่องครับ
งั้นคุณแม่บ้านโอ้โหโมโหจริงกลิ่นอาหารไปปะปนกันแบบนี้
ระบบทำความเย็น สอง ระบบในตู้เย็น สอง ประตูเป็นครั้งแรกของโลกนะครับ
ต่างจากตู้เย็นสองประตูทั่วไปที่จะมีระบบทำความเย็นแค่ระบบเดียว
ทำให้สามารถรักษาระดับความชื้นของผักและผลไม้
ที่ถูกแช่ในตู้เย็นให้มีความสด
และสามารถอยู่ได้นานกว่าตู้เย็นทั่วไปถึง สอง เท่าครับ
นวัตกรรมนี้ถูกพัฒนาขึ้นหลังวิจัยพบว่า
ผู้บริโภคยังคงต้องการตู้เย็นที่มีระบบในการทำความเย็นที่ดีมากที่สุด
ถึงร้อยละ สามสิบสามจุดสอง และคุณแม่บ้านเองในปัจจุบันนะครับ
ที่มีเวลาในการดูแลเรื่องอาหารการกินในครอบครัวน้อยลง
ไปเลือกซื้อวัตถุดิบบ่อยทำได้ยาก
หลายคนจึงซื้อวัตถุดิบและก็อาหารมาเก็บกักไว้นะฮะ
เพียงพอต่อความต้องการในระยะยาว
มักจะประสบปัญหาเรื่องความสดของอาหารครับ

มันจะวิ่งตั้งแต่ช่องแช่แข็งข้างบนลงมาข้างล่าง
ดูดความชื้นเพื่อไปทำความเย็นข้างบน
ลบยี่สิบสามองศาลบสิบเก้าองศาแล้วก็วนวนล่าง
แต่ของเราเนี่ยแยกบนแยกล่าง
พอแยกบนแยกล่างเนี่ยเราไม่ต้องเอาความชื้นข้างล่าง

มันจะได้ อุณหภูมิของแต่ละคนเนี่ย
ทั้งชั้นบนและชั้นล่างเนี่ยแยกอย่างอิสระ
เพื่อเหมาะสมกับประเภทอาหารหรือการใช้งานของแต่ละช่องของเขาอะค่ะ
ที่สามารถปรับโหมดให้เหมาะกับความต้องการได้ทั้งหมด ห้า รูปแบบ
ซึ่งจะช่วยเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บให้เหมาะสมกับการใช้งานได้ด้วยนะครับ
โดยตู้เย็นรุ่นนี้ผลิตออกมาหลายขนาดตั้งแต่ สิบจุดเจ็ด ถึง ยี่สิบจุดสี่ คิว
ก็มีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ